ลาหูอยู่ดีมาติดอวนของชาวประมงในจังหวัดสตูน
เป็นเหตุการณ์ที่ระทึกมากครับ
ตัวใหญ่จัด
มาทั้ง family ติดอว้ นยกครัวฮะ โอ ครับ
และงานนี้เนี่ยเรือประมงเขาเจอเจอจัง
ปลากำลังขึ้นเลยปลาตัวเล็กตัวน้อยที่ตั้งใจจะจะล่า
รอบนี้ยอมฮะยอมที่จะปลดและปล่อยปลาเล็กออกไป
เพื่อจะเอาเจ้ากระเบนลาหูเนี่ยออกไปจากอวนของเรือประมง

เรือประมงสิทธิประมงแปดแปด

นะฮะและไตเรือและพี่น้องเรือประมงในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ย

พอเจอปลาใหญ่เจอสัตว์แปลกเต่าใหญ่
เขายอมตัดเลยตัดอวนทิ้งปลาไป
เพื่อปล่อยสัตว์ใหญ่เหล่านั้นกลับคืนสู่ท้องทะเล

ยกย่องเชิดชูฮะแล้วเจ้าปลากระเบนรอบนี้ใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่ขนาดรถฟอร์จูเนอร์ทางยาวนะฮะ

ความกว้างของมันกลางปีกซ้ายปีกขวา
ใหญ่เท่ารถฟอร์จูเนอร์ทางยาว
เมตร บ๊ายบาย

แล้วพอเราปล่อยตัวแรกออกไปพอพี่น้องชาวประมงปล่อยตัวแรกไป
มันไม่ไป มันลอยญาติมันจนกระทั่งครบ หกตัวมันค่อยลอยไปทีเดียวนี่คือหน้าน้ำในพื้นที่ของจังหวัดสตูลนะครับไตเรือบอกเจอบ่อยเจอเต่าก็มี อ้าวเหรอคะอ๋อเอ็นดูอะ

ครั้งนี้นอกจากเจอกระเบนแล้วตัวใหญ่แล้วนะ

ยังเจอถึงหกตัวรวดเลย

ตัดอวนยอมปล่อยอวนยอมลดอวน

แต่ปล่อยสัตว์พวกนี้กลับไปเพราะเชื่อว่า

ท้องทะเลก็จะให้โชคให้ลาบ
ให้ความรุ่งเรืองกับเรือประมงเช่นเดียวกัน

กระเบนราหูหรือชื่อของเขาคือ

แต่เคยเจอใหญ่กว่านี้มาแล้ว
ซ้ายไปขวายาวประมาณเจ็ดเมตร
และตัวของเขาเนี่ยน้ำหนักประมาณตันเศษ
นี่คือปลากระเบนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก